ไปเจอไปเจอที่มันเป็นท่อโผล่ขึ้นมาจากดิน
ประมาณสักนิ้วหนึ่งนี่แหละ ก็เลยว่าเป็นท่ออะไร

มันมาอยู่ริมคลอง ก็เลย ลองแกะดูเผื่อมันเจอทองเจอเงินเผื่อเขามัน ลอยมาตามน้ำอะไรอย่างเงี้ยอืม

แกะออกมา มันก็เลยเป็นสภาพเนี้ย ก็เลยแตกกระเจิงกันหมดเลย เปิด

ไหมพี่ ข้างในเลย ใน

แล้วมันตั้งอยู่ตรงโน้นมันฝังดินอยู่

มันเป็นอะไรข้างในอยากรู้
วอแหวนสระอี รอเรือสระ ยังยัง พูดจะระเบิดนี่แหละไหนครับ

ระเบิดขว้างสังหารบุคคลครับ ระเบิดขว้าง พอดี
ตัดไปแล้วทีนี้จะขุดตอออก
แล้วไปเจอไปเจอที่มันเป็นท่อโผล่ขึ้นมาจากดิน
ประมาณสักนิ้วหนึ่งนี่แหละ
ก็เลยว่าเป็นท่ออะไร ท่อทำไมท่อมันแปลกมันมาอยู่ริมคลอง
แล้วก็ ก็เลยแบบเอาเอาจอบเขี่ยดูเขี่ยขึ้นมามัน มันก็หลุดขึ้นมาเลย
ก็เลยเอามาแกะดู เอามาเขย่า เขย่าเสร็จมันก็ดัง ดังดังกรุบกรุบข้างในอะ
ก็เลย ลองแกะดูเผื่อมันเจอทองเจอเงินเผื่อเขามัน ลอยมาตามน้ำอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็เลยลุ้นกันคิดกันแล้วก็เลยแกะออกมา มันก็เลยเป็นสภาพเนี้ย
ก็เลยแตก กระเจิงกันหมดเลย อืมคิดว่าเป็นกล่องใส่สมบัติ ค่ะ
คิดไปอย่างแค่นั้นน่ะ คือแบบมันเหมือนแบบ ในหนังเออ รวยแล้วกู
เหลือรวยแล้วมันไม่ได้รวยเลยถ้ามาเจอแบบนี้แล้วตาย เออ ตายเลย เมื่อก่อนเห็นว่ามีคนมาเช่าอยู่ด้วยเหรอครับ เออปกติแล้วบ้านหลังเนี้ยเราก็ปิดไว้เฉยๆเพราะว่าเจ้าของ
บ้านไม่อยู่เนาะเราก็มีบ้านของเราเองเงี้ยเราก็ทำแค่สวนทีนี้ปีที่แล้วอะคือ คนรู้จักกันนะเขามาขอเช่าให้คนงานเขาอยู่คนงานตัดทุเรียนนะคะแต่รู้ว่าเขามาจากใต้เรามาจากยะลาเพราะว่าบางทีเราเออเขาพูดภาษายาวีอะเราก็จะพอรู้ว่าเป็นภาษา ยาวีอะไรเงี้ยอืม ใก็คือปล่อยก็คือปล่อยเช่าด้วย ช่ปล่อยเช่าแต่ละคือเช่าแค่ฤดูฤดูผลไม้หมดฤดูก็คือยกเลิก
ไม่ได้เช่า แต่เราก็ เราก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นยังไงมาเนาะ
ว่าพวกนี้หนุ่มๆทั้งนั้นนะรุ่นรุ่น

ก็เมื่อฤดูผลไม้ปีนี้แหละค่ะ
เมื่อต้นฤดูประมาณมีนาเมษา
เขาก็ อยู่ประมาณ สามสี่ เดือนอืม